ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปบุรีรำไปดูไข่เป็ดเรืองแสงหนักเท่าหิน
ตอกไม่แตก เนี่ยเนี่ยค่ะ แล้วก็หนักด้วย เรื่องแสงเลยอะ
ไข่เป็ดเป็นไข่ของคุณลุงสมพงศ์กับคุณป้ามะลิค่ะสองสามีภรรยานะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านยางอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ ครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณลุงเลย นี่เอาไฟมือถือส่อง
คุณลุงกับคุณป้ากำลังจุดทูปเทียนขอพรอยู่เลย
เหรอ ใช่ค่ะก็วางอยู่บนพานเลยนะคะ
เอาขึ้นพาเลยเหรอ ขอโชคขอลาบเลยขอให้สุขภาพแข็งแรง
มะลิบอกว่าคือเลี้ยงเป็ดมาหกปีแล้ว มีอยู่วันหนึ่งกำลังเดินเก็บไข่เป็ด ครับ
ปรากฏว่าเก็บได้หนึ่งฟองดูเผินมันก็เหมือนไข่เป็ดทั่วไปแต่มันเล็ก

ป้ามะลิก็พาไปดูเลยนะคะเล้าเป็ดอะ
อยู่หลังบ้านมีเป็ดอยู่สามสิบห้าตัว
จุดที่เจอไข่ประหลาดเนี่ย
ป้ามะลิบอกว่าอยู่ในเล้าตรงนี้จริงก็ชี้ให้ดู

คุณลุงสมพงศ์ก็บอกว่าผมกับภรรยาเนี่ยไปถามเพื่อนบ้าน
ไปถามลูกไม่มีใครรู้ว่านี่คืออะไร
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จะมานำโชคให้กับครอบครัวนั่นแหละ
ก็เลยเก็บไปไว้ที่หิ้งพระนะคะไปบูชาขอโชคขอลาบ
คุณลุงกับคุณป้าบอกว่าผู้รู้มาให้ความกระจ่างหน่อยก็ดี
เพราะว่ายังคาใจว่านี่คืออะไร
ยอมรับทุกคำแนะนำถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นเรื่องงมงายหรืออะไรก็ตาม

ลักษณะเป็นไข่ครับไข่เหมือนไข่จริงๆ
แต่ว่ามันมีน้ำหนักมากแล้วก็มีถ้าเอาไฟฉายส่องดูก็จะเรืองแสงนิดๆครับ
อ่านี่ก็คือตั้งแต่ที่เก็บได้มาก็คือสงสัยมาโดยตลอด
สงสัยมาโดยตลอดครับแต่ก็ให้ลูกให้หลานดู
ก็ลูกก็บอกว่าโอ้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันทีนี้
จะไปให้คนอื่นดูก็อายเขากลัวเขาจะว่าโอ้มีคนเอาไปโยนใส่ไปแกล้งอะไร

ไปถามอาจารย์ออสมาให้อาจารย์ออสบอกว่า
ไข่ปลอมแน่เป็นการแกล้งกันหรือเปล่านะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เอาไปตรวจสอบมันคล้ายกับหิน
มันไม่น่าจะใช่ไข่ มันน่าจะเป็นหิน
มันเป็นหินนั่นแหละ แต่มันมาจากไหนไม่มีใครรู้ ค่ะ
ไม่มีเลขอะไรจะบอกคุณผู้ชมนะคะมีแค่นี้จริงคุณผู้ชมแซวมา
แต่ลุงกับป้าบอกว่าต่อให้เป็นหินก็ไหนก็ไหน
ก็ขอเก็บไว้เพื่อความสบายใจกันเลยครับจะบูชาอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับหลัง๒นาที